ที่เขาลวงไปข่มขืนเนี่ยเสพยา
และหลังจากนั้นก็บอกว่าให้ไปเป็นนกต่อ

ข่มขืนทุกครั้งไม่สวมถุงยางอนามัย

มันกลายเป็นประเด็นอีกประเด็นที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิง
แล้วก็ถูกข่มขืนกลัวเหลือเกิน
และเป็นที่มาที่ทำให้ตำรวจนอกจากจะต้องตรวจโควิด สิบเก้า แล้ว
เนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียนค่ะ
ควบคุมตัวในเด่นภูมิวัฒนโชติพินโยหรือโจอี้อายุสามสิบเก้าปี
เป็นผู้ต้องหาที่อ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่งข่มขืนพริตตี้

ภาพนี้คือภาพการนำตัวออกจากโรงพักบางขุนเทียน
ขออำนาจสารอาญาธนบุรีฝากขังระหว่างที่สอบสวน
เอาไปประกอบเกี่ยวกับเรื่องของคดีอาจกรรมต่างเนี่ยนะคะ
เพราะเป็นการที่พริตตี้บางคนที่เป็นเหยื่อของเขาเนี่ยนะคะ
บอกว่าช่วงที่เขาก่อเหตุเขาไม่ได้สวมถุงยางอนามัย
นี่เป็นความกังวลของเหยื่อ
และในระหว่างที่ควบคุมตัวขึ้นรถคุมขัง
ผู้สื่อข่าวค่ะก็ต้องตามไปแบบนี้
และพยายามสอบถามข้อที่จริงที่เกิดขึ้น

อยากจะบอกอะไรไหมหรืออยากจะขอโทษผู้เสียหายหรือเปล่า

แล้วก็ถ้าให้สัมภาษณ์เขาก็ปฏิเสธข้อหาทั้งหมด
ก็พยายามยิงคำถามไปเรื่อยเนี่ยนะคะ

ถูกคุมขังในห้องควบคุมตัวที่โรงพักค่ะ
ปรากฏไม่มีญาติหรือว่ามีใครมาเยี่ยมนะคะ

ผู้ต้องหามีพฤติกรรมกระทำความผิดหลายท้องที่

และพยายามหลบหนีการจับกลุ่ม
ถ้าได้รับการประกันตัวเกรงว่าจะหลบหนี

ยังรวบรวมพยานหลักฐานไม่แล้วเสร็จ
ขอให้สารพิจารณารับฝากขังชั่วคราว
ซึ่งเบื้องต้นสารพิจารณาอนุญาตฝากขังตามคำร้อง

คือมีผู้เสียหายหลายคนจนถึงขั้น

เพื่อที่จะตามหาผู้เสียหายคนอื่นซึ่งเป็นพริตตี้

เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลให้กับตำรวจ
หนึ่งในพริตตี้ซึ่งเป็นเหยื่อมากันสองคนค่ะ

สถานีตำรวจนครบานบางขุนเทียนชี้

ผู้เสียหายยืนยันว่าจำได้แม่นค่ะ
นายเด่นภูมินี่แหละไม่ผิดตัวแน่นอน
ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้เสียหายสมยอม
และไม่ได้บังคับเลยให้เสพยาเสพติด

ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
สองคนนี้ถูกบังคับให้เสพยาเสพติดนะคะ
เพราะขณะที่เกิดเหตุถูกข่มขู่ด้วยมีด
คือเอามีดจ่อเนี่ยนะคะแล้วบอกให้เสพยาเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหายังขู่อีกว่าตัวเองนั้นเหมือนเป็นไอซ์หีบเหล็ก
ไอซ์หีบเหล็กคดีข่มขืน
แล้วก็ฆ่าฆ่ายัดหีบเหล็กเอาไปฝังเนี่ยนะฮะ

ถ้าไม่ยอมทำตามจะทำร้ายให้ถึงชีวิต
ผู้เสียหายอยากให้ผู้เสียหายผู้เสียหายอีกสองคนนี้นะคะ
บอกว่าอยากให้ผู้เสียหายรายอื่นที่ไม่กล้าออกมา
ออกมาเถอะมาแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้นายเด่นภูมิได้รับผลกรรมจนถึงที่สุดนะคะ
ทางนี้ทีทางด้านของอดีตพ่อบุญธรรมล่ะคุณ
อดีตพ่อบุญธรรมของนายเด่นภูมิเนี่ยนะคะชื่อว่านายประสงค์ค่ะ
บอกว่าอยากให้นายเด่นภูมิรับสารภาพถึงสิ่งที่ตัวเองทำ
เพราะยังไงก็มีหลักฐานอยู่ดีนะคะ
พร้อมกันนี้ยังเล่าเหตุการณ์เล่าย้อนไปถึงเมื่อสิบปีก่อน
บอกว่าเคยท้าให้อดีตลูกบุญธรรมคนนี้แทงตัวเอง

คือหมายถึงว่าแทงนายประสงค์เนี่ยนะคะ
เพื่อให้อดีตลูกบุญธรรมติดคุกนาน

คือว่าอยากให้คนอื่นเขาสบาย
บอกโอ้โหเมื่อก่อนนี้ก็อยู่สามคนอย่างนี้

คดีเขาก็ได้หนักก็โดนก็โดนติดนาน
เพราะมันติดน้อยเหลือเกินติดสามเดือนหกเดือน
อย่างนี้ตลอดเวลาเรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ย

หรือมีเอามีดมันก็แทงเลยหรืออะไรแทงเลย

สำหรับการก่อเหตุของนายเด่นภูมิเกิดขึ้น

บางขุนเทียนบวรมงคลและประชาชื่น
วันนี้ก็เลยมีการประชุมร่วมกันของสามสอนอกัน

พันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าค่ะ

เพราะพฤติกรรมของผู้ต้องหา

ไม่ได้สวมถุงยางอนามัยเหยื่อมีความกังวล
แม้ว่าผู้เสียหายบางรายจะไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้ว

แต่ว่าโรคดังกล่าวมีระยะการเพาะเชื้อค่อนข้างนาน

เพื่อความสบายใจของผู้เสียหายค่ะ
เด่นภูมิถูกแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด
ไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกาย
เสรีภาพชื่อเสียงและทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจค่ะ